ว่านาทีนี้แฟนนางงามทั่วประเทศนะคะกำลังรอลุ้นรอเชียร์และรอให้ถึงวันเวลา
วันพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าที่จะได้ลุ้นมงสามไปพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ลุกขึ้นมาแต่งชุดราตรีระยิบระยับทำผมฟาร่าฟาดหน้าแบบชำๆ โอ้โห
สองพันหก ชุดนี้ถ่ายแบบริมทะเลเลยคุณผู้ชมคะชุดนี้เนี่ยนางงามไทยแฟนนางงามไทยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชุดโซ่เสน่หา
แฮชแท็กมงสามมาแน่เออปีนี้มันน่าลุ้นจริงค่ะ
ส่วนนางงามรุ่นพี่มารยาภูลเลิศลาบดีกรีท็อปไฟว์นางงามจักรวาล
ทำได้ก็เราอยู่นี่เพื่อเพื่อส่งกำลังใจให้เฉยๆค่ะ
คืนนี้นอนให้เร็วนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้ามาลุ้นไปพร้อมกันมงสามมาแน่ค่ะ